คุณผู้ชมค่ะก็เจอกับพายุฤดูร้อนนะคะ
แล้วก็พายุถล่มหมู่บ้านแห่งหนึ่งอย่างหนัก
ผนังบ้านล้มทับเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ
ที่เจอกับพายุฤดูร้อน
น้องเนี่ยคือนอนอยู่บนแคร่นะคะ
กางมุ้งนอนแรงลมมันพัดถล่มจนผนังบ้านล้มลงมาทับร่าง
เสียชีวิตค่ะนะคะในหมู่บ้านเหล่าสูงตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
ก็เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางทุ่งนา
น้องเกรสอายุสิบสองปีนะคะ
ตอนนี้ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ
มีญาติญาติคณะครูแล้วก็เพื่อนมาแสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่องเลย
คุณลุงสำรวยซึ่งเป็นพ่อของน้องเกรสเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนประมาณสามทุ่มครึ่ง
พายุฤดูร้อนมาฝนก็ตกหนักนะคะ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงดังเลยแล้วก็มีพายุหมุนลูกหนึ่ง
เลยแล้วพอไฟดับเนี่ยพ่อแม่ก็ตัดสินใจจะไปเก็บของ

ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังในห้องของลูกสาวค่ะ
เปิดประตูเข้าไปก็เห็นผนังอิดสูงสามเมตร
ล้มทับร่างของลูกที่นอนอยู่บนแคร่ค่ะ
ก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยนะคะ
ซึ่งก็มาพบในภายหลังว่าลูกสาวเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
คือพ่อเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบร้องชอบเต้นนะคะ
แล้วก็อยากจะคือมีความฝันนะคะ

พ่อเองเนี่ยก็มีลางคือฝันเห็นคนแก่สองคืนซ้อนด้วยกันค่ะ ล้มกับมา ฝนฟ้าห้องหึมห้ำผมก็เลยว่า จะเฝ้านอนเด้อลูกยังคุยกันอยู่นี่ ก็มันนั่งเรายืนคุยกันทั้งสามคนแม่ลูกนะบ้านนี้ล้ม
ช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องความแข็งแรงของพวกป้าย
แล้วก็ผนังอาคารต่างด้วยนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ